ท่านผู้ชมครับที่พิศนุโลกนะครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นครับ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบสี่แล้วเขาก็ไปหลงรักกันนะฮะ
ก็ไปรักชอบพอกับหญิงสาวรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วแต่ครอบครัวของฝ่ายหญิงเนี่ย
เขากีดกัน นะตามข้อมูลเบื้องต้นในขณะนี้นะครับ ค่ะ
ผู้ชายคนนี้เลยไปยิงเขาตายเนี่ยฮะสองศพนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักที่บ้านกกมะโมงตำบลยางโกลนอำเภอนครไทย
จังหวัดพิศนุโลกครับบ้านหลังนี้ครับบ้านสองชั้น
ครึ่งปูนครึ่งไม้นะครับ ผู้เสียชีวิตนอนหงายจมกอง
เลือดอยู่ที่ลานปูนหน้าประตูทางเข้าบ้านนี่นะฮะศพนี้คือนายบุญถม นนทโคตรอายุหกสิบแปดปีเป็นเจ้าของบ้าน
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองเบอร์เก้ากระสุนเข้าบริเวณใต้ราวนมขวาเจ็ดรูนะฮะ ทะลุหลังไปสองรู
อีกศพนึงเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ ก็มี คือทางศพของนายบุญถมเนี่ยมีนางลำพูนอายุหกสิบแปดนะครับ
ที่เป็นภรรยาเนี่ยนั่งเฝ้าศพอยู่ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนะฮะลักษณะแบบนี้นะครับ
มีปลอกกระสุนปืนลูกซองสีแดงตกอยู่ใกล้ๆกับเสาปูนเพลิงโรงรถที่ต่อมาจากตัวบ้านด้านนอกปลอกหนึ่งด้วย
นี่นะฮะ มีคนเจ็บนะครับที่ชาวบ้านนะครับนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยนะครับ
แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับนายจันไดนามสกุลมีดาอายุเจ็ดสิบปีนะครับ
ถูกยิงด้วยปืนกระบอกเดียวกันกับนายบุญถมกระสุนเข้าที่แผ่นหลังนะฮะ
คือเข้าไปเนี่ยแล้วมันกระจายเป็นเก้ารูนะครับ นางลำพูนภรรยาของนายบุญถมเนี่ย
บอกว่าคนที่ก่อเหตุคนที่เป็นมือยิงนี่คือนางลำพูนนะฮะบอกว่ามือยิงคือนายสมหมาย
บุญมาอายุห้าสิบสี่ปีเป็นช่างรับเหมาก่อสร้าง ก่อนเกิดเหตุนายสมหมายขี่จักรยานยนต์มาจอดที่หน้าบ้าน
มาจอดแบบไม่ดับเครื่อง แล้วเดินถือปืนลูกซองยาวตรงเข้ามาถึงเนี่ย
มายิงนายบุญถมสามีของนางลำพูนก่อนเลยนะฮะจนล้มลงแล้วก็เสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน
แล้วขี่จักรยานยนต์ไปอีกนะครับไปที่บ้านนายจันได ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของนายบุญถมเนี่ยสามร้อยเมตร
ใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงนายจันได จนบาดเจ็บสาหัสเขานำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
ก่อนที่นายสมหมายคนก่อเหตุ จะขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
นางลำพูนภรรยาของนายบุญถมที่เสียชีวิตบอกว่าสาเหตุเนี่ยคาดว่านายสมหมายคงไม่พอใจสามีของตนแล้วก็นายจันไดด้วย
ซึ่งเป็นอาของหลานสาว ซึ่งนายสมหมายเนี่ยไปหลงรักอยู่ นะฮะแต่ว่าหลานสาวเนี่ยเขาไม่ค่อยพูดคุยด้วย ค่ะ
เขาก็ไม่อยากคุยอะไรประมาณอย่างนี้เขาก็ทำงานทำการของเขา
อาจทำให้นายสมหมายเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่านายบุญถมกับนายจันได กีดกัน
ไม่ให้นายสมหมายผู้ต้องหาเนี่ย ไปรักชอบหรือว่าไปพูดไปคุยกับหลานสาว
แบบว่าหลานเขามันรักหลานเขา
หลานเขาจะแต่งงานอีก เพราะว่าผัวเดิมเขาหนีแต่งงาน
แล้วเขาก็เหิงไง แล้วเขาก็เที่ยวไปเรื่อยเที่ยวไปหาหลานนะ
แล้วเขาก็แม่เขาก็กลัวอะไรเขาก็มาบอกมาบอกข่าวเขา
แล้วก็ไม่เคยไปก็ไม่เจอไม่เจอเขาหรอก
แล้วเขาก็เคียงใจไง ว่าพี่น้องผิดกัน
เขาอยู่กับวันนี้ตัดกันเลี้ยวมาฝั่งนี้เนาะ
เขาก็ปั้งไปเลยค่ะปั้งไปนี่ก็เราก็คอยล้มลง
บ่ได้เว้ายังจักอย่างผู้ตาย
ผู้ตายสองศพนะฮะนายบุญถมอายุหกสิบ
ตำรวจเนี่ยก็ติดตามจนจับกลุ่มตัวนายสมหมายได้นะครับ
หลังจากที่ตอนแรกเนี่ยหลบหนีไปนะครับ

คุมตัวมาสอบปากคำที่สพนครไทย

นายสมหมาย อ้างว่าอย่างนี้ฮะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกลุ่มตัวได้นะครับ
เขาอ้างว่า ตัวเขาเนี่ยชอบพออยู่กับคุณครูสาวคนหนึ่งนะ
ครูผู้หญิงคนนี้เป็นหลานสาวของผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
และนายสมหมายเนี่ยอ้างว่าถูกนายบุญถมหนึ่งในผู้ตายนะครับ
มาด่าว่าตัวเขาเนี่ยไม่เจียมกะลาหัว ก็เลยโกรธแค้นนะฮะ
รวมทั้งญาติของครูอีกสามคนรวมทั้งนายจันไดด้วยเนี่ย
ก็มากีดกันความรักก็เลยเอาปืนเนี่ยไปยิงทั้งนายบุญถมกับนายจันไดนะครับ
เหลืออีกสองคนโอ้โหนี่นายสมหมายบอกนะ
บอกเหลืออีกสองคนเนี่ยยังไม่ทันได้ชำระแค้น
เพราะว่ากระสุนเนี่ยมันมีแค่สองนัด
ก็เลยเลือกไปยิงนายบุญถมกับนายจันไดก่อนนะครับ
แล้วก็หลบหนีไปสุดท้ายตำรวจจับกลุ่มตัวได้
แต่ว่านี่เป็นสิ่งที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างนะฮะ
คือทางผู้ตายเขาก็ไม่มีสิทธิ์จะมาชี้แจงอะไรแล้วนะครับ
แต่ขณะเดียวกันจะไปรักกับหลานสาวเขาจริงหรือเปล่าอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้นะฮะ
แต่ก็มาโหก่อเหตุโหดเยี่ยมแบบนี้ไม่ได้นะคะ
นะครับนี่ดีที่จับได้ก่อนนะฮะ ครับ ใช่